คุณผู้ชมอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าจะพาไปดูนกแต้วแล้วท้องดำ
คุณคิดดูว่านกแต้วร้าวท้องดำนะฮะแต่ก่อนเนี่ยอาจจะกลายเป็นสัตว์ที่ขึ้นบัญชีสัตว์สูญพันธุ์ด้วยซ้ำนะฮะ
แต่ปรากฏว่ามาพบเจอในบ้านเราก็กลายเป็นสัตว์สงวน
แล้วก็ตอนนี้มีการพบเจอกันที่กระบี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่แหละครับคุณหาชมได้ยากนะ คุณดูไว้ เลย นกแต้วแร้วท้องดำ นะครับ หน้าตาแบบนี้ ค่ะ
เป็นนกที่หายากมากพบในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางจังหวัดปะบางครามจังหวัดกระบี่ที่ เดียวเท่านั้น ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีพบที่ไหนบ้างรู้ไหมคุณ ที่พม่ากับที่บ้านเราที่กระบี่เท่านั้น
ที่พม่าเนี่ยเขาเคยประกาศเป็นนกศูนย์พันธุ์ไปแล้ว เพราะว่าเคยเจอตัวหนึ่ง
และไม่เคยเจออีกเลยห้าสิบปีปรากฏว่าพอเขามาเจอบางคู่
เขาก็เลยประกาศใหม่ให้เป็นนกใกล้ศูนย์พันธุ์
แต่บ้านเราใช่ไหมครับปัจจุบันเหลือเพียง สิบสามถึงยี่สิบ คู่เท่านั้น
ก็ยี่สิบกว่าตัว น้อยมากแล้วคุณคิดดูว่าเราได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ
เป็นนกแต้วร้าวท้องดำมีลักษณะสวยงาม
ที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางครามจังหวัดกระบีบันทึกไว้ได้
ขณะที่ชุดสำรวจนำโดยนายพิทักษ์แก้วพลอยเจ้าหน้าที่เขต
ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถและรู้เรื่องของนกแต้วแล้วท้องดำ
ได้ออกสำรวจร่วมกับชาวบ้านในท้องถิ่น
และนักดูนกอิสระที่มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่
ขณะสำรวจได้ยินเสียงคล้ายนกแต้วแล้วท้องดำ
ก็ฟังอยู่จนแน่ใจว่าใช่ใช่แน่นะฮะ
จึงได้ซุ่มเฝ้าสังเกตการณ์จนพบโดยถ่ายภาพและวีดีโอไว้ได้นะฮะ
เป็นนกแต้วแล้วท้องดำเพศเมียจริงมีสภาพสมบูรณ์
กำลังคุ้ยเขียหาอาหารอยู่ภายในป่า
ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม
โดยหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางครามนะฮะ
หัวหน้าวุฒิพงศ์ชูสังราชบอกว่า
การพยายามตามหานกแต้วแล้วท้องดำ
เริ่มดำเนินการมานานตลอด สาม ปีที่ผ่านมา
ไม่มีใครได้พบได้เห็นเลยนะคุณ
ตลอดเวลาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามพยายามในการที่จะค้นหาเขา
เพราะว่าถือว่าเป็นนกที่พบที่นี่แห่งเดียวเท่านั้น

ใช่ที่กระบี่เท่านั้นในประเทศไทยเนี่ยนะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ยังพบว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่
แม้จะพบเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะออกสำรวจต่อไปว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในป่าดิบที่ราบต่ำ
แล้วก็มีความสูงไม่เกินสองร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเล
แต่ปรากฏว่าตอนนี้หาพบได้ยากแล้วยากจริง
อย่างที่บอกว่ามีข้อมูลว่าในบ้านเรา
เหลือประมาณแค่ สิบสามถึงยี่สิบ คู่เท่านั้น
เป็นความบังเอิญและมีความโชคดีอยู่ในนั้น
ฟังเสียงก่อนชัวร์ แล้วเฝ้าเลย ใช่ครับ
คุณคิดดูสองที่ที่เจอคือไทยกับพม่า
พม่าก่อนหน้านี้ประกาศเป็นนกศูนย์พันธุ์ไปแล้ว
ไม่เจออีกแล้วแต่ตอนหลังมาเจอบางตัว
ก็เลยประกาศเป็นนกที่ใกล้ศูนย์พันธุ์ที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ
เลยมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันกับตาเลย
เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะนกแต้วแล้วท้องดำนะคะ